สนับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีสำคัญครับ
ครอบครัวของน้องเมย์จากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
จะสามารถกู้วิกฤตช่วยเหลือชีวิตน้องปูเปรี้ยวและปูนิ่มได้หรือไม่นะครับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท

หมื่นบาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

เรื่องที่หนึ่ง

เรื่องที่สาม

สี่ มวย เรื่องที่

เลือกเรื่องมวยครับ

เพื่อนหนูเหรอ

รื่องอะไร พี่บาท

ค่ะ คำถาม

คือ

โอลิมปิก

คำสิงตัว

หอ ตัวเลือกที่สาม

เมฆ

คือ ข้อใด

สอง ผลพอง

ตาเป็นประกาย ไม่ใช่ลักษณะนะพ่อไม่ใช่ลักษณะของเป็ดที่ให้ไข่ดกนะครับ
ก็ก็ศึกษาอยู่นะครับแล้วตัวกว้างเนี่ยมันใช่ตูดย้อยนี่ใช่
ไอ้ขนฟูเนี่ย คือถ้าที่ผมเลี้ยงมาเนี่ย มันจะเป็นเป็ดเป็ดรุ่น ยังไม่ไข่

ก็ ไม่ค่อยสังเกตสักทีแต่ก็น่าน่าจะใช่นะ
ตัวเลือกที่สองครับขนพองฟู

ตอบตัวเลือกที่สองขนพองฟูครับ
พ่อต้องเลือกจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เหลือสองท่านด้วยกันเหลือแม่นงแล้วก็น้องภูโต

ภาษาไทยระดับมต้นครับ

ถ้าอย่างนั้นฮูโตคงไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เชิญครูโตมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ครูโตชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด

โอ้แล้วเรียนภาษาไทยได้เกรดอะไรลูก

เรียนพวกเสพาอะไรยังมต้นเนี่ยลูก

คำถามของเรานะครับจะเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ
เกี่ยวกับเรื่องความสละสลวยกาบเหชมเครื่องคาวหวาน
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตับเหล็กลวกหล่อนต้ม
เจือน้ำส้มโรยพริกไทย
โอชาจะหาไหนไม่มีเทียบเปรียบมือนาง
ตับเหล็กหมายถึงส่วนใดของหมู
ตัวเลือกที่หนึ่งตับ
ตัวเลือกที่สอง ม้าม
ตัวเลือกที่สามเลือด
ตัวเลือกที่สี่หัวใจ

ครูโตเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองม้ามครับ
เหลืออีกคนเดียวเท่านั้นที่จะต้องขึ้นมาต่อชีวิตครับ

โตจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณแม่นง
ขึ้นมาตอบคำถามครับ

ทำไมถึงเลือกจังหวัดสิงห์บุรีล่ะลูก
แม่อยู่จังหวัดสิงห์บุรีมาตั้งแต่เกิดแล้วครับ

เชิญแม่นงขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อาหารกับสิงห์บุรีแม่เลือกตอบอะไร

จ๋าแม่เกิดที่สิงห์บุรี

รู้จักอุทยานค่ายบางรจันทร์ไหมครับ

มีพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าไร่นะครับเป็นสวนรุกชาติพักผ่อนหย่อนใจ
ซึ่งหากใครเคยไปนี่นะครับจะเห็นอนุสวรีวีรชนค่ายบางรจันทร์นี้
ปรากฏสวยเด่นเป็นสง่าอยู่ในสวน ลองนึกทบทวนดูให้ดีนะครับ
เพราะคำถามเราเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อนุสวรีวีรชนค่ายบางระจันมีวีรชนคนกล้าทั้งหมดกี่คน
ตัวเลือกที่หนึ่ง เก้าคน ตัวเลือกที่สอง สิบคน ตัวเลือกที่สาม สิบเอ็ดคน และตัวเลือกที่สี่ สิบสองคน

แล้วก็แม่ก็พอมีประสบการณ์บ้าง
เพราะเคยไปเที่ยวก็พาน้องไปไหว้พระไปอะไรไปเที่ยวดูก็หลายครั้ง
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็แม่ก็เคยเรียนมาด้วย
ถ้าพร้อมแล้วแม่นงเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
และเห็นบนใบหน้าของแม่จริงแล้วเนี่ยมีความมั่นใจมากเลย
คุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องเมย์จากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
วันนี้เขาต้องการที่จะต่อลมหายใจให้กับน้องเล็กของเขา
จะสามารถทำได้สำเร็จหรือไม่กับการตอบคำถามสี่ข้อ
ในช่วงหน้ามาฟังเฉลยพร้อมๆกันครับกับเกมต่อชีวิตครับ จะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่ได้นะครับ
ขึ้นอยู่กับข้อนี้ครับของคุณพ่อคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ลักษณะทั่วไปของเป็ดที่ให้ไข่ดก

เป็นคำตอบที่